คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเหมือนกัน

พระสองรูปค่ะแอบกินเหล้า

เออคือนี่คือศีลห้ายังรักษาไม่ได้เลยนะคะ
กินเหล้าในวัดกันสองคนค่ะ

กินเหล้าแล้วมีปากเสียงกันไงเหล้าเข้าปากทะเลาะกัน
สุดท้ายรุมเตะต่อยกระทืบกัน

พระที่ก่อเหตุกระทืบอีกพระอีกรูป
มรณภาพก็คือพระสาคอนบุญโน

ตำรวจก็นำกำลังไปจับตัวแล้วก็ให้เจ้าอาวาสวัดทำการศึกทันทีค่ะ
จับศึกเสร็จแล้วก็คุมตัวกลับมาทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุอยู่ปฐุมธานีนะคะเป็นสำนักสงฆ์บุญเจริญธรรม
นายสาคอนรับสารภาพเลยบอกว่า
ทำร้ายพระสนั่นทั่งทองวัยหกสิบสามปีจนมรณภาพจริง
คือวันเกิดเหตุตัวเขากับพระสนั่นเนี่ยแอบนั่งโก๊งเหล้ากันอยู่ในสำนักสงฆ์
ต่อมาต่างฝ่ายต่างเมาพูดจาไม่เข้าหูกันค่ะ
คือพระสนั่นพอเมาแล้วก็โวยวายเสียงดังไปอลวาดคนนั้นทีคนนี้ที
นายสาคอนก็เลยไม่พอใจค่ะเปิดศึกวิวาทชกต่อยกันเลย
พอพระสนั่นล้มลงเนี่ยก็ตามไปใช้เท้ากระทืบหน้าท้องหลายครั้งไม่ยั้งจนพระสนั่นแน่นิ่งนะคะ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาก็ไม่คิดว่าพระสนั่นจะมรณภาพหรอก
เพราะก็ยังได้ยินเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอยู่
แต่พอก่อเหตุเสร็จเขาก็หนีไปเลยที่วัดในจังหวัดนนทบุรี
แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าพระสนั่นไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ตำรวจสพคลองห้าพูดถึงผลชนสูตรศพพระสนั่นว่า
มีเลือดออกในช่องท้องแล้วก็ตับเป็นเหตุให้มรณภาพ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำตัวไปฝากขังศาลแล้วค่ะ
โอ้ยมีแต่เรื่องราวสงกรานต์แบบ ไม่ไม่สดใสเลยอะ ใช่